ลักษณะที่มีการเซ็นคำสั่งแบบนี้

ปฏิรูปโครงสร้างตำรวจเห รอคะ ไม่เป็นเลยย้อนกลับไปในอดีตนะครับ

ก็ให้ประธานธนิกาให้อัยการสูงสุดตั้งใครก็ไม่ได้

เสรีพิสุทธิ์เปรียบเทียบเละเทะไปไหมคะ

ถึงแม้คนอื่นจะเป็นผบตรก็จริงแต่ว่าสนใจงานขนาดไหน
ผมรู้เนี่ยใครวิ่งเต้นกันมามั่งนะ
เดี๋ยวท่านถึง ท่านจะเป็นอดีตผบตรแต่คนที่อธิบายออกมาเรื่องนี้ก็เป็น ผบตร นะคะ ไม่ นะ อ่าอ่าอืม เอ่ออ่าก็ ถูก
ถูกผมตบมาแล้วทั้งนั้นพวกนี้ นะครับเพราะไม่ยอมทำงานกลัวไม่กล้า นะ
ไปถามที่ถูกตบไหม พลเอกประวิตรเนี่ยรองนายกที่รับผิดชอบ งานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ออกมาพูด พันตำรวจโทจันเนี่ยฆ่าตัวตาย
คุณไม่ควรจะมาชี้นำถูกไหม
คุณเป็นผู้ใหญ่จะต้องวางตัวเป็นกลาง
บอกว่าปล่อยให้พนักงานสอบสวน
เขาทำหน้าที่เป็นผลจะออกมาเป็นไงก็ช่างมัน

อ้าวก็มีคนถามนี่คะไม่ให้ตอบได้ไงคะ
ถ้ามาตอบอย่างนั้นใครมันจะกล้าล่ะ
ท่านเราคุยกันมาเนี่ยนะคะ
ท่านพูดฟันทงเกือบทุกเรื่องเลยนะคะ

ถ้าท่านเป็นผบตรตอนนี้
ท่านจะทำอะไรให้กับตำรวจได้มากกว่านี้เหรอคะ?
มากกว่าที่ที่ผมถามพี่สมมาลงไปถามตำรวจทั้งหมดดิ
ผมทำคนหนึ่งมากกว่าผบห้าคนทำนะ
ถ้าท่านเป็นผบต ร ในยุคนี้ เราเข้าใจคำว่ายุคนี้ตรงกัน นะคะ ท่านจะทำอะไรได้มากกว่านี้คะ เพราะผม เป็นคนกล้าคิดกล้าทำ ถึงอ่า เข้าใจเข้าใจ
ก็ทำถูกปลดก็ปลดไปดิ ทำไมอะ ใช่ไหม ตอนนี้

ผมว่าตายยังไม่กลัว แล้วมากลัวถูกปลดเหรอใช่ไหมฮะ
ถามตรงค่ะท่าน ท่านได้คุยกับผบตรคนปัจจุบันไหมคะ?
แป๊ะไม่กล้าคุยกับผมหรอกกลัวถูกปลด
ดิฉันต้องถามท่านตรงเป็นคำถามสุดท้าย
ถ้าไม่ได้พูดกับผบตร ท่านจะเลือกพูดกับใครตอนนี้ที่พี่น้องตำรวจเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้คะ ครับ
ก็เนี่ยครับพูดอย่างเงี้ยละคุณปิวิทย์คุณจัดการแล้วที่
คุณกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณมานิ่งเฉยทำไม
ใช่ไหมในเมื่อผมยังเคลือบแคลงสงสัย พี่น้องประชาชนยังเคลือบแคลงสงสัย
คุณก็มาจัดการซะ ถูกไหม